เพราะว่ารถมอเตอร์ไซคันหน้าเนี่ย

คนที่ขี่กลับขี่ไปอีกทางหนึ่งเขาก็หวังดีเตือน

ถูกคนที่ทำของตก
ตามมาตีฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปกัน
กูฟ้องคอมพิวเตอร์ให้หมดเนี่ย เอาดิกูถ่าย เออกูฟ้อง ฟ้องดิ ก็ถ่ายอยู่นี่ไง ฟ้องสิ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงใครเป็นใคร

เดินมาชี้หน้าด่าอีกฝ่าย

นี่เดี๋ยวดูจังหวะปึ๊กโอ้ย แล้วถ้าเกิดอย่างนี้
ฝั่งไหนทำของตกฝั่งไหนเตือนแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ย

คุณผู้ชมฮะฝั่งเสื้อสีเทาก่อนสีเทาแขนสั้น
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
เขาชื่อนายนัทพลนัชพลปานทองคำอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
แล้วก็เปิดฉากตบเขาก่อน
คุณเห็นไหมตบใส่คนเสื้อสีเทาก่อน
หลังจากนั้นคนเสื้อสีเทาก็ไม่ยอมสิฮะ
ก็ต้องจัดการคืนนะครับ
แล้วก็มีเพื่อนของคนเสื้อสีเทาช่วยกันจัดการไว้นะฮะ
ชื่อดังที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อบ่ายโมงเมื่อวานนี้นะครับ
ทีนี้ตัวนายนัชพลซึ่งใส่เสื้อสีเทาแขนสั้นเมื่อกี้นะ

บอกว่าเมื่อวานหลังจากเลิกงานช่วงเที่ยง
แต่มันเกิดเหตุระหว่างทางครับ
พวกผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาตามทาง
เจอนุ่มคู่กรณีนั่นหมายถึงผู้ชายใส่เสื้อสีดำเมื่อกี้นะฮะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนี้
ขี่แล้วก็วกกลับแล้วก็ย้อนสอนไปแบบนี้นะครับ

ตัวนายนัชพลเองเห็นก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนี่

ก็เลยตะโกนบอกขี่แบบนี้ได้ยังไง
จะไปเก็บของอะไรก็ตามอย่ามาขี่สวนแบบนี้มันอันตราย
ปรากฏว่าคุณนัชพลนี่แหละ
ถูกผู้ชายเสื้อดำขี่รถจักรยานยนต์ตามมา

คุณนัชพงศ์เขาขี่ไปเรื่อยจนกระทั่งไปมีปากเสียงกัน

แล้วเหมือนจะด่าอีกด่าซ้ำด่าซ้อนอีกนะครับ
ทีนี้ตัวนายนัชพลก็ไม่อยากมีเรื่องฮะ

แต่ปรากฏว่าถูกคู่กรณีก็คือ
ผู้ชายเสื้อสีดำแขนยาวเนี่ยนะฮะ
เข้ามาหาเรื่องแล้วก็ชกต่อยกันนะคุณ
ต่อมาในช่วงบ่ายของเมื่อวานนะฮะผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายเอกชัยทองภูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ผมเนี่ยซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปไปให้พ่อนะฮะ
และทีนี้ระหว่างทางที่ผมขี่มอเตอร์ไซค
ผมวางผ้าอ้อมไว้ตรงตะก้าหน้ารถเนี่ย

ผมก็เลยวกรถกลับ
ขี่ย้อนสอนกลับมาเพื่อจะเก็บผ้าอ้อม
แล้วก็ได้ยินอีกฝ่ายนะตะโกนพูดอะไรบางอย่าง

ทีนี้ทางตำรวจนะคุณซึ่งเป็นตัวกลางไก่เกลี่ยเนี่ย
ให้ทั้งสองฝ่ายเอาเคลียร์กันได้ไหม อ่า

เคลียร์กันฮะรับปากว่าจะเลิกแล้วต่อกันและจะไม่ตามแก้แค้นกันด้วย

อ่า จับมือแล้วยิ้ม แล้วหันไปมองกล้อง นะอ้าวจะถ้าไปเจอข้างนอกจะมีเรื่องกันอีกไหม มีไหม อ้าวนี่ก็รุ่นพี่เองใช่ไหมเออต้องเหมือนเพื่อนกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะมีอะไรก็อนาคตอาจจะต้องช่วยเหลือกันก็ได้นะ ไม่มีครับผม ไม่มีครับ เหรอคะ จับมือ ยิ้มยิ้ม อ่ามองหน้ากันด้วยสิเวลาจับมือ นี่คนละ
อารมณ์นะ คนเสื้อดำแขนยาวนี่คือคนเสื้อสีน้ำเงินนะ อ่าส่วน จริง อ่า

กันเนี่ยนะเสื้อเทาแขนสั้นคือคนเสื้อ
ดำแขนสั้น พี่ผอมๆเนี่ยสุดท้ายจับมือกันนะพี่นะอย่ามีเรื่องอะไรกันต่อนะแต่
ก็ตามตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงกับ
อันตรายสาหัสนะฮะก็มีโทษปรับแล้วก็ติดตามตัวเพื่อนผู้ก่อเหตุ
อีกคนเพราะว่าในคลิปจะเห็นอีกคนนะที่
มีการยื้อยุดอะไรกันต่อเนี่ยก็เอามาตักเตือนแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปเอาเคลียร์กันให้
ลงตัวนะแมนนะพี่นะส่วนพี่ที่ไปตามหาเรื่องเขาก็ใจเย็นหน่อยนะพี่นะ

คุณต้องคิดในแง่ดีก่อนเขาต้องการถ่ายภาพไว้เป็นที่ละลึก
แต่มองกล้องถือว่าเป็นสัญญาสัญญาณที่ดีเพราะเป็นสัญญาลูกผู้ชาย
ใช่ทำได้จริงเปล่าไม่รู้